ฟังเสียงเพลงของนายกรัฐมนตรีไปแล้วมีอีกหนึ่งเสียงอยากให้ฟังนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นกรอนด้นสด เป็นกรอนด้นสดของศิลปินอาวุโสชาวผู้ไทย
จังหวัดกาลสินค่ะเขาด้นกลอนสดเพื่อจะแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้พ้นจากความแห้งแล้งค่ะ สิบสามตุลาปีห้าเก้าไทยเฮาเราเสียใจ น้ำตาไหลลินน้องนำพ่อหลวงผู้ไกลบ้าน บุญสมภารเฮาหน่อยถ้าค่อยไปกะ
นาอยู่ท่ารอปีหน้าให้คอยทนเจ้าเอ๋ย นี่คือกลุ่มศิลปินอาวุโสชาวผู้ไทยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รวมตัวกันนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านด้นกรอนสดแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นกลอนพื้นบ้านทำนองผู้ไทย
ที่มีความภัยร้อเล่าเรื่องพระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษดรให้พ้นจากความแห้งแรง
สร้างชีวิตใหม่ให้กับชาวอำเภอเขาวงแห่งนี้
นางนันวดีจำปาศีมชาวตำบลคุ้มเก่าบอกว่า
เป็นการร้องเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงราชการที่เก้า
มีต่อประชาชนชาวอำเภอเขาวงเพราะหากพระองค์ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โครงการในพระราชดำริไม่ว่าจะเป็นอ่างลำพยังตอนบน
หรือโครงการอุโมงผันน้ำลำพยางภูมิพัฒน์ก็คงจะไม่เกิดขึ้น
ซึ่งก็จะทำให้ชาวอำเภอเขาวงต้องประสบกับปัญหาความแห้งแล้งและฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
แต่เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมา ประชาชนในพื้นที่ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น